รอบคัดเลือกวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ
วันนี้ค่ะนักเตะทีมชาติไทยมีคิวที่จะลงอุ่นเครื่องกับคองโกก่อนนะคะ

เขาก็ออกมาบอกว่าการที่ทีมชาติไทยไม่มีชนาธิปสงกระสินนะคะ
ก็ทำให้ยากลำบากในการที่จะหาตัวแทนคนอื่นเข้ามาแทนค่ะ ครับ
ก็ได้ออกมาเปิดเผยก่อนเกมที่จะอุ่นเครื่อง
ที่จะเจอกับคองโกในช่วงเย็นวันนี้นะคะ
กับประเด็นที่จะต้องหาผู้เล่นคนอื่น

ชนะทิพย์มีอิทธิพลทั้งในสนามและก็นอกสนาม
ซึ่งคอยแนะนำน้องอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าการไม่มีชนะทิพย์
อาจจะมีผลกับทีมชาติไทยบ้าง
แต่ก็ยังมีผู้เล่นแนวรุกคนอื่นนะคะ
ซึ่งอย่างไรก็ตามการที่จะหาผู้เล่นที่เหมือนกับชนาธิปเลย

ส่วนประเด็นการที่ส่งโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิด

ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดที่ สาม วันนี้
และจะเดินทางกลับมาที่ไทยวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
นิชิโนก็บอกค่ะว่าไม่ได้กำชับเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
เพื่อนำข้อมูลทั้งหมดนะคะมารับมือ
แล้วก็ปรับใช้ก่อนที่จะเจอกันในวันอังคารที่จะถึงนี้ค่ะ
มีเจอกับคองโกในเกมอุ่นเครื่องวันนี้
โดยทีมชาติไทยวันนี้จะสวมเสื้อสีขาวนะคะ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ

ที่จะเดินทางไปชมติดขอบสนามในเกมนี้
ถ้าเกิดว่าขับรถยนต์ไปเองนะคะ
ให้นำรถไปจอดที่ภายในมหาวิทยาลัยนอตกรุงเทพนะคะ
ก็ไม่อนุญาตให้นำรถของบุคคลภายนอกเข้าไป
เนื่องจากว่าจะใช้เป็นพื้นที่ลานกิจกรรมค่ะ
ส่วนวันที่สิบห้าตุลาคมนะคะ
ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่หกโมงครึ่งเป็นต้นไป
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองเช่นเคยนะคะ
แล้วก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสด